เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมฮะที่สงขลาผู้ชายคนนี้ก็จะขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกัน
ฝ่าน้ำท่วม คือน้ำท่วมอะบนถนนนะเขาก็หวังว่า ครับ
เฮ้ยน่าจะฝ่าไปได้ละมั้งปรากฏไม่ได้ครับโดนกระแสน้ำพัดไปตกคลอง

น้ำซัดมอไซค์ล่วงต่อหน้าเลยอะ
ไหลมาจากสะพานฝั่งนู้นอะ
ช่วยได้ใช่ไหม โอ้โหดูสิ ช่วยได้คุณผู้ชมฮะ
โอ้โหเห็นอยู่ลิฟต์นั่นน่ะ แล้วมันมีจังหวะที่แบบเหมือนกับ
หัวแบบพุบหายลงไปในน้ำนี่เนี่ย เออเวลาเห็นแบบเนี้ย
ไม่แนะนำให้ใครลงไปช่วยเลยเพราะว่าจะเป็นอันตรายกับชีวิตตัวเองด้วย
ฮะเออแต่มีพลเมืองดีคนหนึ่งคุณผู้ชมฮะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปทันครับไปช่วยผู้ชายวัยสี่สิบคนนี้
ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่ากระแสน้ำท่วมริมคลองชลประทาน
บ้านท่าท้อนที่อำเภอหัดใหญ่สงขลาตามไปทันแล้วไปช่วยได้ครับ
แล้วแล้วลอยแบบนี้นะจะบอกให้นะ
มือก็ต้องแหวก แล้วจะไปสู้อะไรกับกระแสน้ำ ต้องพยายามพยุงตัว
ออเขาโดนซัดกระแสน้ำซัดไปไกลสักสามร้อยเมตรคุณผู้ชมฮะ คนแถวนั้นตกอกตกใจกันใหญ่เลย อืม
พลเมืองดีลูกศรเขียวคนนี้เสื้อน้ำเงินนี่พี่เขาไปช่วยไว้ได้ครับ โอ้โหแล้วก็ใช้เชือกโยนไปให้เกาะแล้วก็ดึงตัวพี่วัยสี่สิบขึ้นมาได้สภาพแบบหมดแรงอะพี่เบิร์ดพี่น้ำ
โอ้รอดตายมาได้แบบเหลือเชื่อ
คุณผู้ชมเวลาคนพลัดตกน้ำจมน้ำตะโกนโยนยื่นใช่ไหมพี่เบิร์ต
เคยบอกกันไว้ตะโกนโยนยื่นตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วย
คนตกน้ำคนตกน้ำคนจมน้ำคนจมน้ำ เออ
โยนอะไรล่ะโยนสิ่งของที่ คนตกน้ำจะจับได้ให้เขาจับ

ทุ่นก็ได้ถังก็ได้ท่อนไม้ก็ได้
โยนลงไปครับยื่นยื่นอะไรล่ะพวกอะไรยาวอะ
ท่อนไม้ยาวหรือเอาเป็นเชือก ให้เขาเกาะ

แล้วค่อยดึงขึ้นมาครับคุณผู้ชม